สำหรับประเด็นความคืบหน้าการแก้ปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์

ธุรกิจนี้บางคนสามารถทำเงินได้

เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเองก็ไม่อนุญาตให้นำเข้ามาในประเทศไทยแล้ว

วันนี้ฟังการวิเคราะห์กันกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ
ร่วมพูดคุยกับคุณมงคลพฤกวัฒนา
อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ

ปราการบางพลี ก็เลยยังมีความกังวลว่าเอ๊ะ จนมาถึงวันนี้เนี่ย เรื่องนี้ยังไม่จบเหรอ
เรื่องนี้ยังมีปัญหาอยู่เหรอ
เรื่องนี้ยังฝ่าฝืนกันเหรอ

รองนายกรัฐมนตรีก็สั่งการมาว่า
เรื่องนี้จะต้องแก้ปัญหาให้จบ
ฉะนั้นวันนี้เชิญอธิบดี

สวัสดีท่านครับ สวัสดีท่านครับ เอา เอากระชับเลยนะหนึ่ง ทำไมปัญหายังไม่จบ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ตอนนี้ที่ท่านมายืนยันกับผมวันก่อน

พลาสติกอิเล็กทรอนิกส์ห้ามห้ามนำเข้าโดยสิ้นเชิงแล้ว

ที่ห้าโรงงานที่เราเคยดำเนินการคือปิดหมดแล้วนะครับ

ทีนี้ที่เป็นข่าวที่ตำรวจไปตรวจแล้วเห็นในภาพเนี่ย
อันนี้คือนำเข้ามาก่อนแล้ว
เออสำหรับโรงงานที่ตรวจเมื่อวานนี้ นะครับเออ
เป็นหนึ่งในห้าโรงงานที่เราสั่งระงับไปหมดแล้วนะครับ

อาจจะมีสิ่งที่เขายังดำเนินการคงเหลือในโรงงานเอง นะครับ อืม
เมื่อวานที่บอกว่ามีการนำเข้ามาอีก สี่หมื่นห้าพัน ตัน
ต้องเรียนว่าเรายังไม่เคยมีการอนุญาตนะครับ
แต่ในส่วนของคำขอมีการเคยยื่นเข้ามาให้เราพิจารณา
แต่เนื่องจากเราเห็นว่าเราพิจารณาตามกำลังการผลิตที่ทำได้นะครับ
เนื่องจากกำลังผลิตเนี่ยเรามองว่ายังทำไม่ได้
เราก็รอการไปตรวจสอบ

ที่เป็นข่าวว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมอนุญาตเพิ่มเข้าไปอีกไม่ยัง
ยังครับการที่เราจะอนุญาตจะต้องมีใบอนุญาต

ไม่อนุญาตให้นำข้าวมาแล้ว
แต่ที่เขานำเข้ามาก่อนแล้ว
จะทำยังไงที่จะไปจัดระเบียบไปควบคุมไปกำกับ

ความเรียบร้อยไม่ก่อให้เกิด

ปัญหาที่มีอยู่ที่โรงงานนำเข้ามานะครับ
เราก็คงต้องผลักดันไปสู่โรงงานต้นทางนะครับ
ให้ไปจัดการค่าใช้จ่ายอย่างถูกต้องนะครับ อืม

มันก็เป็นสิ่งคือเราต้องผลักดันกลับออกนอกประเทศไป
ตามต้นทางที่นำมานะครับ
หรือไม่ก็อีกทางหนึ่งก็คือเราผลักดันนะครับ
ไปสู่โรงเผาเผาทำลาย

ผมเคยผมเอาขยะพลาสติกขยะอิเล็กทรอนิกส์มา

แต่ผมก็มากองไว้
แล้วผมก็ทำไปตามภาษา
คือผมไม่คำนึงเรื่องสิ่งแวดล้อม

ส่วนหนึ่งที่เข้ามาแล้วนะครับถูกต้อง
อยู่ในส่วนที่ตัวเองไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน

ซึ่งทำไม่ได้เนี่ยนะครับคือผิดกฎหมาย

แล้วก็ผลักดันกลับไปสู่โรงงานที่ทำได้
จากนั้นถ้าเกิดทำไม่ได้สุดท้าย
เราก็ต้องผลักดันกลับออกนอกประเทศ
หรือส่งเผาทำลายครับ ครับ

ตามหลักเกณฑ์ที่กรมโรงงาน อนุมัติเนี่ย
มันจะไม่เดือดร้อนรำคาญกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหม

ในกระบวนการที่เราอนุญาตให้โรงงานดำเนินการได้
มีกระบวนการตั้งแต่ดูในทุกเรื่องราว
ที่เกี่ยวข้องทางด้านวิศวกรรมที่ครบถ้วนแล้ว
แต่ปัญหาก็คือโรงงานพวกนี้
ถ้าดำเนินการตามกฎเกณฑ์ของ กรมโรงงานอุตสาหกรรม

สุดท้ายขึ้นมาก็ทำกันแบบทำกันตามภาษาแล้วทำไง
อันนั้นเป็นภารกิจหนึ่งครับในเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของสำนึกทางสังคมนะครับ
ที่ผู้ประกอบการคงต้องเป็นต้นทุนส่วนในการผลิตนะครับ อืม
ในส่วนเหล่านี้ก็เป็นเป็นอำนาจหน้าที่ภารกิจที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม
เราต้องบังคับใช้กฎหมายกับผู้ประกอบการเหล่านี้อย่างทัดเทียมกันครับ
ถึงขั้นปิดโรงงานได้ไหม แน่นอนครับ ปกติแล้วนะครับ
ผู้ที่ทำผิดกฎหมายนะครับมีตั้งแต่เราสั่งการให้แก้ไขในกำหนดเวลา
ทีนี้โรงงานมันมีทั่วประเทศเจ้าหน้าที่ของกรมก็หยิบมือเดียวไหวเหรอ
ปัจจุบันเจ้าที่ของเราทำงานอย่างเข้มข้นอยู่แล้ว
เรามีการร่วมมือกับอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับแล้วขอความร่วมมือกับทางฝ่ายทหาร
เพื่อเข้าตรวจปูพรมโรงงานประเภทนี้ทั้งประเทศครับปัจจุบัน
รวมประมาณ สองพันสองร้อยสี่สิบ โรงครับ

โรงงานเล็กโรงงานน้อยเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกอย่างที่ว่าเนี่ย
ที่เขาไปยกเลิกเรื่องกฎหมายผังเมืองเนี่ยนะครับ
ก็แปลว่าตอนนี้ไม่ไม่เฉพาะเจ้าหน้าที่กรมโรงงานนะ ครับ
แต่ว่าฝ่ายทหาร ฝ่ายฝ่ายจังหวัด เข้ามาร่วมด้วย ครับจังหวัด ครับ ครับ
แล้วของของท่านในต่างจังหวัดมีอุตสาหกรรมจังหวัด

เรื่องนี้นะครับด้วยความมั่นใจนะครับ
เราจำนวนจำนวนบุคลากรที่เรามีอยู่นะครับ

มั่นใจครับว่าปัญหาเหล่านี้เราสามารถจะตรวจปูพรม
ได้จนหมดสิ้นนะครับภายในภายในระยะเวลาอันสั้นครับ
ประมาณเท่าไหร่ประมาณวันสั้นเนี่ย
อีกนานแค่ไหนถึงจะไม่เห็นภาพนี้
อีกนานแค่ไหนถึงจะไม่มีการร้องเรียนว่า
โรงงานพวกนี้ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้สิ่งแวดล้อม
ที่ผมเรียนว่ามีทั้งหมด สองพันสองร้อยสี่สิบ โรงนะครับฮะ
ผมเชื่อว่าไม่เกินกลางเดือนกรกฎานะครับ
เราสนที่กำลังกันทำตรวจโรงงานหมดสิ้นแน่นอนนะครับ
จากนั้นเนี่ยข้อสรุปก็คือเราจะสั่งดำเนินการกับโรงงาน
ที่ทำผิดกฎหมายอย่างเฉียบขาด
มีข้อมูลที่ผมดูในข่าวนะ
การนำซากพลาสติกเข้ามาเนี่ย
ครับ โอ้โหเยอะนะต่อปี

ในตัวเลขที่เรานำเข้ามานำเข้าแล้วจริงนะครับ
ผลจริงๆปัจจุบันในปีหกหนึ่งนะครับ
ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ตันราวๆนี้นะครับ

เพื่ออะไรเพื่อทำอะไรเป็นพวกกระมังอะไรพวกนี้

มันก็อาจจะมีหลายเกรดนะครับ

ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่หลักก็คือเป็นพวกเม็ดพลาสติก
ซึ่งผู้ประกอบการก็อาจจะไปนำเข้าเครื่องเพื่อฉีด
เป็นผลผลิตต่างกันนะครับ
เม็ดพลาสติกหรือเศษพลาสติกที่มีคุณภาพต่ำหน่อย

ทำพวกผลิตภัณฑ์พลาสติกเป็นถังขันหรือพวกถังอุปกรณ์ก่อสร้าง
ซึ่งอาจจะเป็นคุณภาพที่มันต่ำหน่อยครับ

อันนี้ เม็ดพลาสติกนะครับโดยส่วนใหญ่ เม็ดพลาสติก
ส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนน้อยนะครับใช้ในประเทศ

ประเทศที่เราสั่งพลาสติกหรือเศษพลาสติกเข้ามา

เพราะส่วนใหญ่สิงคโปร์ฮ่องกงเป็นหน้าดัง

คือสิงคโปร์ฮ่องกงส่วนใหญ่แล้วทำตัวเหมือนกับเป็น

สินค้า เพื่อส่งต่อไปประเทศที่ อืม
เป็นประเทศต่อไปที่สองครับส่วนใหญ่

ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องของกากพลาสติกเรือนแรง

ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้ทำให้คนไทย
ได้เห็นข้อมูลได้รู้อะไรมาเยอะนะว่า

ซากอิเล็กทรอนิกส์ กับซากพลาสติกอันไหนในอนาคต
คิดว่าอันไหนมันจะมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากกว่า

เป็นเรื่องที่น่ากังวลทั้งสองเรื่องนะครับ
เศษซากอิเล็กทรอนิกส์ที่มีอยู่ในบ้านเรานั้น
ที่คงค้างอยู่ปีหนึ่งนะครับ

พวกพลาสติกที่เราใช้แล้วแล้วก็ทิ้งเป็นสิ่งปฏิกูลทั่วไปในประเทศเรานะครับ
ปีหนึ่งประมาณอย่างอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สอง ล้านตันครับ

เพราะฉะนั้นส่วนเหล่านี้มันเป็นหน้าที่หนึ่งที่
เราคงต้องมาลนลงในการเลิกใช้นะครับ
ลดและเลิกในการต่อนี้ให้น้อยลงไปนะครับ
แล้วก็พยายามนำสิ่งเหล่านี้กลับมาใช้ประโยชน์ได้ครับ
กรมโรงงานจะแบกรับไหวเหรอในอนาคตเนี่ยดู
ดูทั้งโอ้โหเรื่องใหญ่ทั้งนั้น

ในส่วนของเรื่องของพลาสติกเนี่ยนะครับ

ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขยะเหล่านี้เป็นมาจากชุมชนเป็นด้านหลัก นะครับ อืม อืม
เราก็พยายามสร้างนะครับสร้าง โรงงานนะครับ
เพื่อมารองรับในการแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้ นะครับครับ

ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการบริโภคของประชาชนเป็นหลัก
แล้วก็เราก็ทิ้งทั่วไปอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องมาดูแลว่า
ขยะอิเล็กทรอนิกส์หมายถึงรวมอะไร

คือถ้ารวม ถูกต้องครับ ทีวีเก่าเครื่องคอมพิวเตอร์
ทุกอย่างที่เราใช้ในบ้านเรือนนะไม่ว่าจะเป็นวิทยุ ทีวีนะครับแล้วก็ทุกอย่างหม้อหุงข้าวทุกอย่างแม้กระทั่งปัจจุบันพวกเกี่ยวเรื่องเครื่องคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ มือถือ พวกนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์สร้างอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าทั้งสิ้น อ๋ออืม อืม

น่าจะเป็นภาระที่ทุกประเทศต้องปวดหัวเรื่องนี้ใช่ไหม

ปัจจุบันในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะครับ
เรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย

ก็มีการรณรงค์พยายามที่จะนำสิ่งที่เป็นสิ่งปฏิกูลนะครับ
ของผลิตภัณฑ์สิ่งเหล่านี้อยู่แล้วในโลกนี้ครับ

ย้ำอีกทีหนึ่งหนึ่ง
ขยะอุตสาหกรรมขยะพลาสติกขยะอิเล็กทรอนิกส์ขยะอะไรทั้งหลายเหล่านี้

ห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาดแล้ว

นโยบายของกระทรวงเราห้ามนำเข้าในหมวดของซากชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับฮะ
และเศษพลาสติก นะครับ ฮะ
เราห้ามนำเข้าโดยสิ้นเชิงนะครับ
โรงงานที่สั่งมาแล้วที่มากองและเกละกาอยู่
ถ้าไม่ไม่จัดการให้ถูกต้องตามที่ได้รับอนุญาต

เราก็คงดำเนินการเฉียบขาดนะครับ

ฉะนั้นปล่อยให้เป็นภาระเป็นปัญหากันอยู่
และเหมือนที่พลเอกวีรชัยไปเจอเมื่อวานจะไม่มี

เอาละครับนี่คือคำยืนยันจากอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับ
คุณมงคลพฤกวัฒนา
ฟังแล้วก็น่าจะสบายใจขึ้นเยอะว่า
กำลังเร่งมือแก้ปัญหากันอยู่
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้
แล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ